เรื่องของการตากข้าวนะคะปกติแล้วเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัด
เวลาเขาตากข้าวเขาจะตากริมถนนบางทีก็อาจจะเลยมานิดนึ
หน่อยนึง เออเลยมาหน่อยนึงนะคะแต่ครั้งนี้ตากกลางถนนเลยค่ะ
กลางไม่กลางดูเอาเองนะคะเขาบอกว่าคนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอก
เขาจะเข้าบ้าน และทางเนี้ยเป็นทางเข้าบ้านเขา ค่ะ อ่า
เข้าไม่ได้ค่ะ แล้วคนที่ตากข้าวก็มาโบกมือด้วยนะ ค่ะ
ไปเข้าทางอื่นไปเข้าทางอื่นเอ้าแล้วจะเข้าบ้านยังไงนะคะ
กลวยกั้นด้วย อ่า ค่ะ ใช่ค่ะเขา บอกตากกันแบบนี้เลยเหรอ
นี่ไม่ใช่ลานตากข้าวนะแต่เป็นถนนที่เข้าบ้านค่ะ
ภาพนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์ไว้
เป็นผู้ชายเลยค่ะเขาระบุข้อความบอกว่าผมขี่เข้าไป
ป้าคนหนึ่งโบกมือให้ผมไปที่อื่นตรงนี้แกจะตากข้าว
ชาวโซเชียลเข้ามาเห็นวิพากษ์วิจารณ์ค่ะบอกว่า
ปิดถนนทางเข้าหมู่บ้านแบบนี้ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
และยังมีการเอากลวยยางมาตั้งปิดหน้าปิดหลังอีกด้วย
ผู้สื่อข่าวไปเลยค่ะขอไปดูซิข้าวนี้ยังตากอยู่ไหม
ไปตรวจสอบจุดนี้นะคะปากทางเข้าหมู่บ้านตะแบง
หมู่ที่ห้าตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำค่ะ
ติดถนนสายสองสองหกบุรีรำสุรินทร์ช่วงที่ผู้สื่อข่าวของเราไปถึง
นี่คือภาพนะภาพที่ผู้สื่อข่าวของเราไป ค่ะ
ไม่มีแล้วข้าวที่ตากอยู่กลางถนนนะคะเก็บไปแล้ว
นี่ไงย้ายมาอยู่ด้านข้างนี้แทน ดึงดึงไป ย้ายไปที่อื่นแล้วนะคะ ค่ะ
นางบุษกรศรีกิจรัฐอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ยอมรับว่าเธอเป็นคนเอาข้าวมาตากบนถนนเอง
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าวันนั้นน่ะ
กลับมาจากต่างจังหวัด น้องสาวเป็นผู้ใหญ่บ้าน
จ้างรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวแต่น้องสาวไม่อยู่บ้านค่ะ
ไม่มีที่ตากข้าวตัวเธอเลยก็เลยตัดสินใจ
ตากบนถนนนี่แหละสามร้อยเมตรคิดว่าใช้เวลาตากไม่นาน
สองชั่วโมงเธอบอกว่าสองชั่วโมงไม่นานเดี๋ยวก็เก็บ
ยอมรับว่าเห็นหนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
และเธอเองนี่แหละเป็นคนโบกมือให้เขาไปอีกทางค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นลักษณะไล่นะ
ฝากขอโทษสังคมด้วยค่ะทำไปรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ พี่อยู่กรุงเทพพี่ไม่เคยมานี่ แล้วทีนี้ มอเตอร์ไซค์มันมาใช่ไหม
พี่ก็เอากลวยของชุมชนเนี่ย แล้วไปวางวางไว้ แล้วพี่บอกน้องเลาะข้างๆได้ไหม มอไซค์วิบากอะ เขาไม่เลาะ แล้วแล้วเขาก็หันกลับพี่เราบอกพี่ชี้อย่างนี้อ้อม แต่พี่ไม่ได้ไล่นะอืม อืม ครับอืม อืม
ที่ว่าอ้อมทางนี้ขอโทษนะน้องนะเออไม่สะดวกนิดนึง
แค่นั้นจบพี่ไม่รู้ว่าเขาจะลงโซเชียลพี่ไม่เข้าใจ
คุณบุษกรบอกว่าน้องเป็นคนใช้ให้มาตากข้าวใช่ไหมคะตัวไม่อยู่
ไปหาน้องนี่แหละค่ะคุณกระหนกวันเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าวันเกี่ยวข้าวไปต่างจังหวัดก็เลยให้พี่สาวมาดูแลแทนนะคะ
บอกว่าเกี่ยวเสร็จแล้วตากให้ด้วยนะแต่ไม่ได้บอกว่าให้ตากตรงไหน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจอะนะคะมารู้อีกทีก็ญาติไปตากเต็มถนนแล้วค่ะ
เธอบอกว่าขอโทษแทนญาติจริงๆด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ